เราขอกระชากอารมณ์มานิดนึงแล้วกันนะคะ
หลีวอลุ่มนิดนึง ค่ะ หลังจากที่คุณแพทณปภานะคะ และครอบครัว จ้ะ
ก็ได้ทำการฝังร่างคุณพ่อค่ะตามศาสนาอิสลามไปที่เรียบร้อย
แต่ว่าวันนี้แล้วแหละเธอก็พร้อมที่จะบอกพี่สื่อมวลชนแล้วนะคะ
ว่าถึงเธอเนี่ยกำลังใจดีไหมนะคะ
ซึ่งการสูญเสียครั้งนี้เนี่ยนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงแผนในชีวิตของเธอด้วย

นับว่าเป็นนักแสดงสาวลูกกตัญญูตัวจริงสำหรับสาวแพทณปภา
เพราะหลังจากที่เธอต้องสูญเสียคุณพ่อมิตรตันตระกูล
อย่างไม่มีวันกลับเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
และได้ประกอบพิธีทางศาสนาอิสลามเสร็จสิ้นไปเมื่อวานนี้
เจ้าตัวก็ได้ออกมาเผยความรู้สึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อสื่อมวลชน
รอยยิ้มที่เต็มเปลี่ยนไปด้วยความเข้มแข็ง
ทั้งนี้ยังฝากขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ตัวเธอและครอบครัวอีกด้วยค่ะ

เศร้ามาสองอาทิตย์แล้ว

แล้ววันงานเนี่ยทุกคนก็บอกว่าพยายามอย่าร้องไห้
คืออยากให้คุณพ่อหมดห่วงสักทีนึง
เป็นวันที่ทุกคนเป็นวันรวมญาติ
ที่ทุกคนมาเพื่อส่งท่านโดยเฉพาะเลย

แท้จริงเราจะต้องอัดดอหน้าหลุม
หมายถึงสวดมนต์เลยค่ะ
หน้าหลุมสามวันทำบุญสามวัน
หลังจากสามวันปุ๊บสี่สิบวันทำอีกรอบนึง
ก็รักเขาเหมือนเดิมและรักเขาเท่าเดิม
เพราะว่าอย่างแรกเลยคือเราตัดไม่ขาด

ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรเขาก็คือพ่อเรา
คือการดูแลของแพทย์กับป่ามันไม่สั้นไงค่ะ
คือเราดูแลคือเราอาจจะไม่ได้ใกล้ชิดกัน

แต่ในระหว่างที่แกอยู่เราก็ส่งเสียตลอด
คือทุกคนเต็มที่แล้วจริงไม่ได้มีใครทิ้งเขา

แล้วถ้าแพทยื้อเขามากกว่านี้เขาจะยิ่งเจ็บ
เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งเดียวที่แพทย์ทำให้เขาได้คือ
ให้เขาได้ไปสบาย
ที่แพทย์ไม่ได้จริงไม่ได้เข้มแข็งหรอก
แต่แพทย์พยายามมองในมุมอีกมุมนึง

มันเสียใจทุกวันคิดถึงเขาทุกวัน
คนรอบข้างบอกให้แพทย์ต้องหยุดแล้ว
ต้องกลับมาอยู่กับโลกของความเป็นจริงได้แล้ว
ทุกวันจนเรารู้สึกแบบอุ๊ยขอบคุณมากอะไรอย่างนี้
เราโอเคเราเข้มแข็ง
จากจะมีกำลังใจที่ดีจากคนรอบข้าง
หวานใจหนุ่มนักบิดเบ้นอัครกิจแล้ว

ตัวเธอได้วางแพลนที่จะมีลูกในอีกสองปีข้างหน้า
ให้คุณแม่ได้อุ้มหลานทันก่อนจะถึงวาระสุดท้ายของชีวิต
ส่วนพ่อของลูกจะเป็นแฟนหนุ่มคนปัจจุบันหรือไม่
บอกให้เป็นเรื่องของอนาคตค่ะ